เรื่องของการเมืองไทยนะครับวันนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ
ว่าจะมีการเลือกตั้งสอสอครั้งใหม่เนี่ยวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมนี้

นี่เป็นตามที่กรกตได้วางปฏิทินไทม์ไลน์เอาไว้เลย

วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถือว่าส่งสัญญาณแบบชัดเจนครั้งแรกนะฮะ

หนึ่งก็คือแจ้งในที่ประชุมคอรมอวันนี้มีประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
ว่าจะมีการยุบสภาในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้

เพื่อให้กรกตสามารถจัดการเลือกตั้งสอสอได้ตามไทม์ไลน์ที่กรกตประกาศเอาไว้
ก็คือวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคส่วนต่างๆ
จะได้ไปเตรียมความพร้อมให้เกิดความเรียบร้อย
ส่วนอาจารย์วิศนุเครืองามรองน้ำมนตรีฝ่ายกฎหมายนะครับ
วันนี้ก็ชี้แจงไทม์ไลน์ในช่วงการเป็นรัฐบาลรักษาการ
ให้กับคณะรัฐมนตรีได้รับทราบ
พร้อมทั้งขอให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งสสทุกพักด้วย
ช่วยกันพิจารณากฎหมายที่ยังคั่งค้างอยู่
ให้ทันในการปิดสมัยประชุมสภา ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ด้วย

พลเอกประยุทธ์หลังจากประชุมครมเสร็จวันนี้ลงมาให้สัมภาษณ์นะครับ
สื่อมวลชนก็ถามย้ำว่าการเลือกตั้งเนี่ย
จะเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ใช่หรือไม่
หรือการยุบสภาจะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้ที่จะถึงเนี่ยใช่หรือไม่
เดี๋ยวลองฟังพลเอกประยุทธ์นะฮะ
นะจ๊ะแล้วผมก็ได้แจ้งในที่ประชุมไปแล้วว่า
แล้วกำหนดการเลือกตั้งในปัจจุบันก็กำหนดไว้ตามที่ทาง
ได้ดำเนินการต่อไปนะครับให้เกิดความเรียบร้อยให้มากที่สุด
เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งให้เรียบร้อย
ก็ผมก็จะยุบของผมอะก็ประมาณประมาณนั้นแหละ
ก็บอกแล้วว่าหนึ่งมีนาก็มีนาสิ
และให้เวลาให้ทันกับพฤษภาให้มันสอดคล้องกัน

วันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ
จัดสรรเวลากันไว้ เตรียมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอสอนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ถ้าเป็นไทม์ไลน์แบบนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
การเมืองไทยเนี่ยไทม์ไลน์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ที่ อาจารย์วิศนุรองนายกบอกกับทางคอรมอด้วยนะฮะ
การเลือกตั้งจะมีเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
จากนั้นช่วงต้นเดือนกรกฎาคมหกหกคาดว่ากกตจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสได้
สจะมีห้าร้อยคนนะฮะนี่นะครับ
กลางเดือนกรกฎาคม ก็จะเรียกเปิดประชุมสภาผู้แทนรัศดร
เพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรได้
จากนั้นปลายเดือนกรกฎาคมประธานสภาก็จะนัดประชุมสภา
เพื่อโหวตเลือกนายกนี่นะฮะซึ่งยังต้องใช้เสียงสวมาร่วมโหวตนะครับ
ในการโหวตเลือกนายกที่จะถึงนี้
เมื่อเลือกนายกได้เสร็จก็จะมีการโปรดกล้าวแต่งตั้งนายก
คาดว่าต้นเดือนสิงหาคมหกหก นายกรัฐมนตรีคนต่อไป
จะสามารถจัดตั้งคอรมอ และได้รับการโปรดเกล้า
คอรมอเข้าถวายสัตว์และทำหน้าที่นี่นะครับ
ทีนี้เรื่องของกฎหมายในการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องจำนวนรัศดรนะนะว่านับเฉพาะรัศดรไทย
หรือว่าจำนวนรัศดรในพื้นที่ที่มีคนต่างด้าว
ด้วยนะครับ สารรัฐธรรมนูญนะครับให้กรกตสามารถทำเอกสารชี้แจงเพิ่มเติมได้
ให้เวลาถึงยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะแล้วก็นัดฟังคำวินิจฉัย
นัดลงมตินะฮะวันที่สามมีนาคมเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เดี๋ยวต้องรอฟังมติที่ออกมานะครับว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ
แต่คาดว่าอาจจะให้นับเฉพาะในส่วนของรัศดรไทยซึ่งกรกตบอกว่าก็ทำจำนวนรัศดร
ในการแบ่งเขตเอาไว้ทั้งสองรูปแบบอยู่แล้วนะครับ หลายพรรคการเมืองตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวทันทีนะฮะ
วันนี้คุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
บอกว่าจะเชิญอดีตสามหัวหน้าพักของพักประชาธิปัตย์นะครับ
เป็นสอสอบัญชีรายชื่อ ของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ
เพราะทั้งสามท่านถือว่ามีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้พรรคประชาธิปัตย์ได้รับเสียงสนับสนุนมากขึ้นนะครับ
ส่วนการประชุมคณะกรรมการนโยบายขับเคลื่อนพรรคพลังประชารัฐ ที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเป็นประธานการประชุมในวันนี้นะครับ
ที่ประชุมมีมติเห็นชอบนโยบายเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ เพื่อสานต่อนโยบายสวัสดิการประชารัฐของพรรคพลังประชารัฐที่เป็นแกนนำพรรคในปัจจุบันเป็นแกนนำรัฐบาลในปัจจุบัน
โดยเสนอแนวทางการเพิ่มเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดนะฮะที่จะใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ
ถ้าได้เป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งจะเพิ่มตั้งแต่อายุหกสิบปีขึ้นไปอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยจะให้เป็น สามพัน บาทต่อเดือน
ถ้าเจ็ดสิบปีขึ้นไปเนี่ยให้เป็น สี่พัน บาทต่อเดือน แปดสิบปีขึ้นไปเพิ่มเป็น ห้าพัน บาทต่อเดือน ทบขึ้นไปเรื่อยๆเลยเหรอ
เป็นแคมเปญเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ สาม สี่ ห้า และ หก เจ็ด แปด ก่อนหน้านี้ประกาศเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหม
เดือนละเจ็ดร้อย ซึ่งบิ๊กป้อมบอกทีมงานบอกให้เรียกบิ๊กป้อมเจ็ดร้อย
นี่ถ้าเพิ่มแบบนี้เนี่ยโอ้โหนี่อาจจะต้องเป็นบิ๊กป้อม สามพัน สี่พัน ห้าพัน หรือเปล่า

คือความจริงกรกตเขามีกำหนดเอาไว้นะว่าการจะหาเสียงออกนโยบายเนี่ยต้องสอดคล้องกับงบประมาณใช่ไหม

คือภาคการเมืองจะต้องส่งนโยบายให้กรกตตรวจสอบก่อนด้วยคืออันนี้ไปว่าเขาไม่ได้นะว่าจะผิดหรือไม่ผิดนะ
ใช่เพราะว่ามันเขามีสิทธิ์เสนอนะขั้นตอนในการ

ยกเว้นว่าถ้าพูดไปแล้วทำไม่ได้เฉย
วันนี้คณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขามีมติว่าเขาจะเสนอนโยบายนี้ในการหาเสียงเลือกตั้ง
ตอนนี้ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปได้เดือนละแปดร้อยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ

ท่านผู้ชมลองบอกเข้ามาหน่อยกันแล้วก็จะเป็นสเต็ปขั้นบันได
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพักพลังประชารัฐได้เป็นรัฐบาลนะหกสิบปีขึ้นไปให้เป็น สามพัน เลย
ปีเป็น สี่พัน ต่อเดือนนะแปดสิบปีขึ้นไปเนี่ย ห้าพัน บาทต่อเดือน

น่าสนใจมากอยากรู้วิธีการที่จะไปถึงตรงนั้นว่าเออมันจะออกมาเป็นรูปธรรมยังไงแบบไหนได้บ้าง
คือถ้าได้จริงเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับบ้านเราตอนนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุใช่ไหม
มันก็เป็นประโยชน์กับประชาชนเหมือนกันนะคะ